ก่อนที่จะไปดูเรื่องเครียดเรื่องของฝุ่นละออง
พาไปเที่ยวไปกินไปดูของแปลกกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
ผมพาขึ้นไปที่พยาวไปดูคัมภีร์ใบลาน

น้องที่เพิ่งตื่นอาจจะไม่เคยเห็นเรื่องของคัมภีร์ใบลาน
เขาสืบทอดกันมานะฮะในในเรื่องของล้านนาเนี่ย

แล้วก็ยังคงมีเนี่ยให้สืบต่อไปให้บุตรหลานรุ่นหลังเนี่ย

คัมภีร์ใบลานเนี่ยอยู่ที่วัดพระธาตุโพงา

พระทศพรถาวรปัญโยเจ้าอาวาสวัดได้จาน
คือคำว่าจานเนี่ยคือเขียน
ท่านได้มีการเขียนคัมภีร์ใบลานภาษาล้านนา
เพื่ออนุรักษ์ในการจานใบลาน
ย้ำนะคือการจานใบลานคือการเขียนใบลานนะครับ
โดยวิธีการจานใบลานเนี่ยต้องคัดใบลาน
นำไปตัดให้มันมีขนาดกว้างความยาวให้มันเท่ากัน
แล้วก็นำไปเข้ากรอบนะใช้ไม้ตีเส้นเป็นบรรทัศน์
จากนั้นก็นำไปจานหรือว่าเขียนด้วยดินสอที่เป็นแท่งไม้

การจานเนี่ยต้องนั่งชันเข่าวางใบลานไว้บนเข่า
แล้วก็จานด้วยตัวอักษรล้านนาลงไปนะครับ
จากนั้นก็นำไปเช็ดด้วยหมึกสีดำโบราณนะเป็นหมึกสีดำโบราณนะฮะ
มองเห็นตัวอักษรมันจะขึ้นมาแบบชัดเจน
เสร็จแล้วก็ผูกเป็นเล่มแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ

แล้วกว่าจะมีหมึกโบราณแบบนี้มันต้องผ่านกลับมา
มันทำให้คัมภีร์เวลามันมีคุณค่ามากนะครับ
พระทศพรบอกว่าในอดีตเนี่ยการจานใบลานทำกันอย่างแพร่หลาย
เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีกระดาษเหมือนทุกวันนี้
ต้องใช้วิธีการจานลงในใบลาน
ก็มีทั้งบทสวดมนต์มีคาถามีตำรายา

เป็นเรื่องเล่าต่างในอดีตก็มี
ปัจจุบันเนี่ยแทบจะหาการจานใบลานแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ก็อยากอนุรักษ์เอาไว้สืบทอดนะฮะ
ให้วิธีการจานใบลานจากผู้เท่าผู้แก่นำมาจานนำมาสอนพระสอนเนรสืบทอด
ในการจานใบลานเป็นภาษาล้านนาให้คงอยู่ต่อไป
ให้ประชาชนเยาวชนเด็กรุ่นหลังได้มีโอกาสได้เห็น
ได้เขียนได้รู้ว่าคัมภีร์ใบลานมันคืออะไร
ค่ะนะครับก็นำมาฝากกันอยู่ที่พยาวอยู่ที่วัดพระธาตุโพงาม
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปไปดูได้ว่าเออคัมภีร์โบราณนี้มันเป็นยังงงยังไง
ก็ไปดูกัน มันขลังนะเอาจริงเพราะว่าคือถ้าเปรียบเทียบกันก็เหมือนพวกหลักศิลาจา
เหมือนอะไรที่มันเป็นวิธีกรรมแบบโบราณในการจารึกในการเขียนหนังสือต่าง
เห็นในหนังไงที่เขาจะเอาคัมภีร์มานั่งท่องท่องท่องท่องแบบนี้แหละอันนี้คือที่เหมือนในหนังเลย ใช่